มาดูเซียนพระที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้า
แต่นี่แหละก็ยังอยู่ในเรื่องของกล้วยด่าง

โควิดซาสงสัยจะไม่กลับไปให้ดูเรื่องเช่าพระอีก
ปล่อยพระแล้วเหรอฮะ ครับผมนี่แหละฮะ

เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกล้วยด่างหลากหลายสายพันธุ์นะครับ
ที่ถูกนำมาแยกเพาะเอาไว้ก่อนจะส่งขายให้กับลูกค้า
สร้างรายได้เดือนละเป็นแสนเลยพี่ต้นพี่ปุ้ย
ยึดเลยฮะยึดอาชีพนี้เถอะ ครับผม
นายชาติกฤษมีมอนอายุสามสิบสองปีเจ้าของกล้วยด่าง
เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้นะคุณนักข่าวผมเนี่ยก็มีอาชีพ
ให้เช่าบูชาพระเครื่องนะซึ่งเป็นตลาดเฉพาะกลุ่ม
แต่หลังจากโควิดสิบเก้าระบาดใครก็รู้ตลาดพระเครื่องมันซบเศร้า
ประกอบกับกระแสซื้อกระแสขายกล้วยด่างเนี่ยโอ้โหมันแรงจริง
เขาเลยตัดสินใจครับนี่นะฮะคุณผู้ชมฮะจุดเปลี่ยนของชีวิตคน
ไปหาซื้อกล้วยด่างมาต้นหนึ่งลงทุนไปเลยนะ
กะว่าจะเอามาเพาะขายนะครับ
ที่บ้านว่าไงรู้ไหมโอ้เองเอามาทำไม
มันจะขายได้ที่ไหนแล้วคือที่บ้านแบบไม่ให้กำลังใจในตอนแรก

กระทั่งผ่านไปสองสัปดาห์ขีดเส้นใต้คำว่าสองสัปดาห์นะ
ไอ้ต้นอ่อนกล้วยด่างที่เขาเพาะเอาไว้นะครับ
มันสามารถขายได้ราคาดีตอนซื้อเนี่ยซื้อมาเพาะเนี่ยหมื่นสองใช่ไหม
ตอนนี้เนี่ยแค่สองสัปดาห์ขายได้แล้วกว่า สี่หมื่น บาทจ้า
ครอบครัวก็เลยบอกว่าเออดีนะเองไปหามาเพาะอีกป่ะ
แล้วพอมันขายได้ มันพอมันขึ้นมาขนาดนี้มีคนซื้อหกเจ็ดพันเงี้ย
ขายได้ต้นแรกแกก็ไม่ค่อยเชื่อ
พอต้นสองต้นสามไปเออมันจริงอะไรอย่างนี้
แกก็เลยเข้าใจหลังจากนั้นแกก็มาช่วยปลูกช่วยอะไร
ตอนนี้แกเริ่มส่งเสริมแล้วครับ แกช่วยปลูกช่วยอะไรหมดเลย
เตรียมดินมั่งอะไรมั่งเนี่ยครับ
เองมีทุนพอไหมไปหามาเพาะอีกป่ะ
สนับสนุนเต็มที่ ครับ สนับสนุนเลย นะฮะ
สำหรับต้นอ่อนกล้วยด่างที่นายชาติกฤษเพาะขายนะครับ
ก็จะมีหลายสายพันธุ์เช่นกล้วยด่างฟลอริดาซึ่งเป็นที่นิยมมาก
กล้วยด่างนะฮะเป็นกล้วยน้ำว้าด่างขาวกล้วยน้ำว้าด่างเหลือง
กล้วยตานีด่างแล้วก็กล้วยเล็บมือนางด่าง
ซึ่งราคาอยู่ที่กระถางละ ห้าร้อยถึงสามพัน บาท
แต่หากแตกใบแล้วก็จะสามารถมองเห็นลายของใบด่างแล้วเนี่ย
ราคามันจะพุ่งพลวดเลยครับราคาจะพุ่งพลวด
เริ่มต้นที่ ห้าพัน ไปจนถึงหลักหมื่นบาทเลยทีเดียว
นายชาติกฤษนะฮะยังบอกอีกด้วยว่าช่วงนี้เนี่ยเขาทำอาชีพให้เช่า
บูชาพระเนี่ยมีรายได้นะไม่เกินไม่กี่หมื่น
แต่พอเปลี่ยนมาขายกล้วยด่างแล้วเราก็
เพียงเดือนแรกก็มีรายได้เป็นแสนแสนกว่า

หรือสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับ

รายได้ดีจริง ใช่ ใช่ตอนนี้ฮิตกันมากๆเลยนะดาราก็นิยมนะตอนนี้เนี่ย